ช่วงเวลาของผู้โชคดีแล้ว

หลายคนรอว่า ใครจะเป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ ค่ะ
แจกกันทุกวี่ทุกวันก็แจกกันตั้งร้อยคัน

ส่วนวันนี้โอกาสนั้นจะเป็นของใคร
ไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอแต่แจกโช
และนี่คือเสียงจากพี่น้องชาวไทย

ก็จะเอานำเงินไปรักษาตัวเอง
แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนที่ทุกข์ยากลำบากด้วยกัน
ค่ะ ก็จะเอาไปเป็นทุนในการสร้างครอบครัวครับผม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ทำบุญบ้างอย่างนี้ครับ
และคาราบาลแดงก็พร้อมแล้วที่จะส่งมอบโอกาสให้พี่น้องชาวไทย
ได้ต่อยอดสร้างอาชีพพลิกชีวิตตัวเองใหม่อีกครั้ง
กับรางวัลใหญ่ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
เพียงส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสอง
แล้วส่งมาลุ้นโชคต่อเลย
อย่ารอช้าเพราะผู้โชคดีร้านแรกอาจเป็นคุณ
มามามามา แล้วมาแล้วมาแล้วค่ะมามามา
มามอบโชคให้ได้ลุ้นกันทุกวันแบบนี้กับกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
สอง โอ้โห
แสงในสตูเนี่ยมันแยงตา
หรือว่าน้องบาวแดงที่ยิ้มมามันแยงใจพี่กันล่ะจ๊ะ

นี่เขาให้ดูนี่กล้องนี่ชิ้นส่วนฝาเครื่องดื่มคาราบาวแดงกับฝาคันโซคูณสองที่ส่งมาเนี่ย
คุณรู้ไหมว่านี่มันใกล้เข้ามาทุกทีแล้วจะได้รู้แล้วว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้ลุ้นล้านแรกไปอะ
แล้วไม่ใช่แค่ล้านแรกเท่านั้นนะจ๊ะยังสามารถลุ้นมอเตอร์ไซค์
แจกแบบนี้ทุกวันร้อยคันกันอีกด้วย แล้วเขาบอกว่านี่เขาแจกไปถึงจังหวัดถึงบ้านของคุณเลยนะ
นั่น ไงนั่นไง เฮ้ย ไปส่งถึงที่เลยเหรออยากไปอะดิ
น้องบาว แดงจ๊ะ พี่ขอไปส่งของรางวัลด้วยคนได้ไหมจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากจะไปดูโฉมหน้าผู้โชคดีใช่ไหม ไม่ต้อ งไปไหนคุณอยู่ที่นี่แหละเพราะ

เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที ยินดีด้วยนะครับพี่น้องครับ
ส่งฝาเข้ามาลุ้นโชคกันได้อีก

ใครจะเป็นผู้โชคดีมาลุ้นกันนะคะในรายการตลอดข่าวเวลาเก้าโมงครึ่ง